คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องรอวันแม่บอกรักแม่กันไปเลยนะ
สำหรับอีกหนึ่งดาราสาวยอดกระตันอยู่คุณเนยโชติกาสวยทั้งกาย
สวยทั้งใจค่ะบอกรักคุณแม่แต่บอกเลยว่าชาวเน็ตอย่างพวกเรา
ดีใจกันยกใหญ่เลยอะไปดูหน่อยสิคะตาลูกวาวให้อะไรเนาะ
เซอร์ไพรส์คุณแม่นี่แหละค่ะคุณเนยโชติกานักแสดงสาวหน้าสวย
โพสต์คลิปซึ้งทำเซอร์ไพรส์แม่ซื้อรถเบ้นหรูสีดำป้ายแดง
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะคุณแม่โอ้ยน้ำตาซึมเลย
ลูกสาวจ๋าหอมกอดลูกสาวยกใหญ่เลยไม่คิดว่าลูกเนี่ย
จะจัดของชิ้นใหญ่ให้เป็นของขวัญเพราะทุกวันเนี่ย
คุณเนยก็เป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดีอยู่แล้ว
คุณเนยก็พาคุณแม่เข้าไปนั่งหลังพวงมาลัยเป็นมงคลหน่อยค่ะ
รถใหม่ป้ายแดงต่างคนก็ต่างซึ้งใจด้วยกันนะ
คุณผู้ชมชาวเน็ตก็ดูแหละความน่ารักนะ
เราก็ยินดีกับเขาแต่พวกเราเรามันโฟกัสอยู่อย่างเดียว

คุณขวัญเห็นอะไรหรือเปล่าคุณก๊อฟเห็นอะไรหรือเปล่าทะเบียนรถ
แม่พี่เนยจ๋าเลขอะไรจ๊ะงวดนี้น้องเชอรี่ขอส่องหน่อย
คุณขวัญอุ๊ยอีกแล้วอุ้ยอีกแล้วมันทำไมคะ
คุณขวัญเขาซื้อมาลอตเตอรี่ไง
คนดูแล้วก็โชคดีอมยิ้มรับเรื่องดีกันไปนะคะ